ก็มาดูความเคลื่อนไหวของฝากฝั่งดาราคนดังนะคะ

ขอโทษต่อสังคมนะคะว่ายอมรับ
ขอโทษที่มีการรีวิวสินค้าโดยไม่ได้มีการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ
ยกมือไหว้มีข้อความขอโทษประชาชนด้วย
ไปดูที่นางเอกสาวขวัญอุสามณีค่ะ
ภาพนี้นะคะก็ชี้แจงความบริสุทธิ์ใจ
ที่เคยรีวิวสินค้ายอมรับว่าประมาทเอง

แต่ลงรีวิวให้ในฐานะที่เธอใช้สินค้านั้นจริง
สินค้าที่ได้มาได้มาจากคนที่เคารพไว้ใจ

ทำให้เชื่อมั่นในสินค้าก็เลยรับรีวิวให้
กราบขออภัยทุกคนที่ได้รับความเสียหาย

โดยไม่เช็คข้อมูลออยที่แท้จริงด้วยตัวเอง

อยากให้ทุกคนให้อภัยในความรู้เท่าไม่ถึงการของเธอด้วยนะคะ
มีพระเอกอย่างคุณพอสสรรค่ะ
ก็โพสต์ภาพนี่ยกมือไหว้
แล้วก็มีข้อความขอโทษทุกคนที่ได้รับความเสียหาย
ขอโทษที่ไม่ได้เช็คข้อมูลให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อน
นะคะ ดาราสาวคุณเมพิชชนาธสาขากรค่ะ
ก็งัดหลักฐานนี่เป็นการตรวจสอบเลขออย.
ผู้จัดการของเธอตรวจสอบผลิตภัณฑ์ก่อนทำการรีวิว
เธอก็บอกว่ามันก็มีตัวเลขถูกต้อง
ยืนยันว่าเมื่อวานลองตรวจสอบดูอีก
ก็ยังพบว่าเลขออยมันถูกต้องอยู่
ยืนยันกับแฟนคลับว่าในการรับรีวิวสินค้า

ก็เลยกล้าขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
เธอบอกว่าเธอเอาตัวเลขไปตรวจสอบแล้วเนี่ยไปเช็คดู

ถูกทลายเครือข่ายผู้บริหาร เจ็ดแปด คนถูกออกหมายจับ

เอาเลขออยไปตรวจสอบกับออยก็ยังมีอยู่

แล้วจะให้ตรวจกันยังไงจะทำยังไงเนี่ย
แล้วบริษัทนี้ทำมาอะไรมาเนี่ยห้าปี

ปีทำไมไม่เคยไปตรวจไปค้นว่าโรงงานนี่เป็นแค่บ้านพักอะไรยังไง
แสดงว่าไม่เคยมีระบบในการตรวจเช็คเลยว่าที่เขามายื่นขอจดเนี่ย

ใช่ออยก็อ้างว่าปกติพอยื่นจดพอรับจดอะไรเสร็จสับ
ไม่มีอะไรสิ่งผิดกฎหมายหรือสารปลอมแปลงอะไรในผลิตภัณฑ์นะ
เขาก็จะไปไล่ตรวจสอบทีหลัง ก็สุ่มตรวจ แล้วสินค้ามันก็เยอะไงเขาบอกแบบเนี้ย
เจ้าหน้าที่ไม่พอ ใช่ไหมก็เป็นประมาณอย่างนั้น
ใช่ไง คุณนานาไรบีนาค่ะวันนี้เธอไปร่วมงานอีเวนต์งานหนึ่งนะคะ
เธอบอกว่าเธอลองใช้นะ ก็เลยบอกความรู้สึกหลังใช้ได้แล้วก็ตรวจสอบแล้วด้วยนะ
ก็ไม่คิดว่ามันเป็นออยปลอมนะคะฟังเสียงคุณนานาดูค่ะ
เป็นการรีวิวสินค้าที่นานาก็รับนะคะรับทำแล้วก็โปรโมทลงในสื่อส่วนตัวของตัวเอง
ซึ่งอันนี้ก็เป็นการรับเป็นครั้งต่อครั้งนะคะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มี ส่วนได้ส่วนเสียหรืออะไรนอกเหนือไปจากการรับค่ารีวิว
ในส่วนการตรวจสอบเนี่ยเราตรวจสอบไม่ใช่แค่ตรวจสอบนะคะเราก็ต้องลองใช้ด้วยนะคะ
ซึ่งนานาเองอะนานาบอกกับกับทุกคนที่มาให้รีวิวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้หรืออะไรก็ตามเนี่ยนานาอยากจะคำพูดอะไรที่เขียนเข้าไปก็ต้องปรับใช้ให้เข้ากับลักษณะของเรา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ของเราเราต้องเช็คซึ่งทางผู้จัดการนานาเองแล้วก็ทีมที่รับสินค้ามาก็จะดูทุกครั้งอยู่แล้ว
คือนานาอยากจะให้ความร่วมมือทุกอย่างนะคะกับทางเจ้าหน้าที่ถ้าเจ้าหน้าที่ต้องการข้อมูลอะไรนานายินดีที่จะให้ข้อมูล
นานาก็คุยกับทางทนายความของนานานะคะ แล้วก็มีคุยกับเพื่อนๆในวงการด้วยเหมือนกัน เราก็กำลังเจรจากันเรื่องนี้ค่ะ
ก็ดาราทั้งหลายที่มีชื่อห้าสิบกว่าคนเดี๋ยวก็ต้องทยอยไปให้ข้อมูลกับตำรวจนะนะว่าเกี่ยวข้องมากน้อยขนาดไหน
อันนี้คือเรื่องการรับรีวิวการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าผ่านสื่อสังคมออนไลน์ของตัวเองอะไรพวกนี้นะครับ